คุณผู้ชมไปดูถนนเส้นหนึ่งครับอยู่ที่นครสวรรค์คำถามคือ
ถนนมันสร้างเสร็จแล้วจะปล่อยไว้แบบนี้จริงหรือครับ
คุณผู้ชมดูสิปูนมันแห้งแล้วนะ

ถามจริง จริง มันมีรอยรถเนี่ยคืออะแบบนี้ก่อน เหรอ
ตอนเทปูนไม่ได้เอาอะไรไปกั้น แล้วชาวบ้านไม่เห็น ครับ
ก็วิ่ง ก็เลยขับรถไถฝ่าไปมันก็เลยเป็นรอยล้อแบบนี้
แล้วก็จะอยู่แบบนี้ตลอด แล้วมันก็เลยแห้งเป็นอย่างนี้
ชาวบ้านถามว่าแล้วจะปล่อยไว้อย่างนี้จริงเหรอ
ก็จริงไงถ้าไม่จริงก็คงมันไม่เป็น ก็คงมาซ่อมแล้วล่ะ
ซ่อมให้หน่อยดีไหมชาวบ้านบอกว่าเฮ้ยมันไม่มันไม่ได้สินะครับ
นี่คือที่บ้านทุ่งทองครับตำบลสุสำราญอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
ชาวบ้านบอกคุณนักข่าวช่วยมาดูหน่อยเถอะ
มันตัดผ่านไปยังบ้านทรัพย์ตะเคียน
ที่ตำบลลำพยนต์อำเภอตากฟ้า
ถนนคอนกรีตเสริมเหล็กมันแห้งแล้ว
แต่มันเป็นรอยล้อของรถไถขนาดใหญ่ลึกสักหนึ่งฟุตยาวเจ็ดสิบเมตร
แบบนี้คาดว่าก็คงรถไถแล้วฮะนะฮะขับผ่านไปตอนที่ปูนมันยังไม่แห้ง
คำถามคือแล้วตอนเทปูนไม่ได้เอาอะไรไปกั้นเหรอนะฮะเออ
แล้วทำไมปล่อยให้รถถ่ายมันไปอย่างนั้นอะเออแล้วเนี่ยแล้วชาวบ้าน
เขาจะทำยังไงจะใช้ทางนี้ยังไงกันต่อนะครับ
รถมอเตอร์ไซค์ก็ยังผ่านได้แต่รถใหญ่มันไม่น่าจะได้มั้
รถนี่ช่วงล่างนี้ลำบากเลยนะคะ เออลำบากแล้วปูนแห้งแล้วด้วย

เมืองต้นทราบแต่ว่าผู้รับเหมายังไม่ได้ส่งมอบงานให้กับหน่วยงานท้องถิ่นในพื้นที่
เนื่องจากอยู่อะไรระหว่างการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากเจ้าของรถไถ
เออแล้วนี่คืออะไรเอาขวดน้ำมาวางไว้
ก็ไม่ให้คนผ่าน ประมาณนั้น นะฮะ แค่นั้นเหรอคะ เป็นการวิธีแก้ปัญหาที่สุดยอดมาก
คือช่างอยู่ระหว่างการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากรถไถที่ทำถนนเป็นแบบนี้
ก็เลยยังไม่ส่งมอบงานให้กับพื้นที่

ชาวบ้านเดือดร้อนเพราะว่าสัญจรผ่านไปมาไม่ได้

บางคนที่ไม่ทราบขับไป
รถเล็กตกร่องรถคว่ำบาดเจ็บกันไปอีก
ฝากเร่งรัดเรื่องของถนนเส้นนี้ให้ด้วยละกัน

ชีวิตอยู่ยากจังเลย อยู่ยากจังเลย